มาดูกันต่อนะคะกับอีกหนึ่งสาวโสดเอ๊ะหรือไม่โสดนะ

คุณวุ้นเส้นวิริฒิพาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะเรียกว่าเพื่อนทำโป๊แตกค่ะ
คนในภาพที่หอมแก้มวุ้นเส้นนี่แหละค่ะ
หวานใจคนใหม่ชื่อคุณนิกธนาภูมิกุลนั่นเองคุณผู้ชม
นี่คือจริงเนี่ยเขาไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดนะคุณผู้ชม
แต่ว่าไปกันหลายคนถ้าเกิดว่าใครไม่สังเกตดีไม่รู้หรอก

ใช่นะคะซึ่งภาพนี้นะคะก็เป็นการร่วมเฟรมกันไปทานข้าวเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งคนภายในเขารู้กันอยู่แล้วเพื่อนรู้แล้ว

เพราะว่าทั้งคู่ไม่ได้ลงรูปหวานคู่กันค่ะ
แต่ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าที่คนสงสัยว่าทำไม
มีแฟนรอบนี้เนี่ยคุณวุ้นเส้นเนี่ยเขาไม่มีข่าวเลย
นะคะเพราะว่าปกติก่อนในนี้วุ้นก็เป็นคนเปิดหมดเลยนะคะ

ก็ไปสอบถามมาแล้วค่ะดิฉันสัมภาษณ์นานนะบอกว่า
เธอต้องเงียบบอกแจ๊กกะลีนต้องเงียบ

ถือเคล็ดลองดูนะคะเพราะว่าปรากฏไม่ธุรกิจด้วยปรากฏพอปิดเรื่องแฟนธุรกิจ
ที่นางทำเกี่ยวกับเครื่องสำอางเนี่ยมันปัง

หรือว่าถือเคล็ดค่ะเขาแซว
ก็จริงก็คิดว่าน่าจะใช่นะคะเพราะว่าเพราะว่าก็ขอลองดูแล้วกันว่าถ้าไม่พูดอะไรเลยแล้วมันจะแบบดีไหม
ใช่คือเราก็คือตอนนี้ธุรกิจเราก็ไปได้ดีอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้นก็อยากโฟกัสเรื่องเดียว
นะคะตอบเหมือนตอนแรกที่ที่ฉันสัมภาษณ์วุ้นเส้นเป็นสมัยวีเจนะคะ
ยังไง อยากโฟกัสก่อนค่ะเรื่องงานเออแต่ก็ดีใจกับวุ้นแหละคุณมิกน่ารัก
ตอนนี้เครื่องสำอางเขารุ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเอาเครื่องสำอางก่อนคุณผู้ชมค่ะ